เรื่องเกี่ยวกับแก๊งยาเสพติดที่ตำรวจเขามีการไปล่อซื้อ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
ทีนี้พอคนร้ายสองคนเขาเห็นตำรวจแล้วเขาจะหลบหนี
แต่กลายเป็นว่าขับรถพุ่งชนในดาบ
จนทำให้ตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนาย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สองทุ่มของวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา
เมื่อวานนี้คนร้ายคนแรกมอบตัวแล้ว
แล้วก็ล่าสุดคนร้ายอีกหนึ่งคนก็มอบตัวแล้วเหมือนกันนะคะ

งานศพที่บ้านของดาบตำรวจปุณกฤษบัวแก้ว
ตำรวจที่ถูกคนร้ายขับรถชนเสียชีวิต
บ้านที่อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ญาติพี่น้องเพื่อนข้าราชการตำรวจมาร่วมงาน

คุณแม่ของดาบตำรวจก็คือคุณแม่โสภาบัวแก้ว

บอกว่าแม่ภูมิใจในตัวลูกชายมาตลอดเลย
แต่เหตุการณ์ครั้งนี้แม่สะเทือนใจเหลือเกิน
เพราะว่าสามีของคุณแม่ก็คือพ่อของลูกชายนี่แหละ
ก็เป็นตำรวจแล้วก็ตายในหน้าที่เหมือนกัน
เอาฟังเสียงแม่ของในดาบที่เสียชีวิตหน่อยนะคะ
ก็ภูมิใจที่เขายังไงก็ไปในหน้าที่นะ
แต่แม่ก็เสียใจเสียใจที่ไม่อยากให้เขาเป็นตำรวจ
แต่เขาชอบทางนี้แม่ก็ไม่ว่าอะไรก็เป็น นะ
แล้วต่อไป จะส่งเสริมสนับสนุนลูกหลานให้เข้าไป
ก็ต้องแล้วแต่เขาต้องดูก่อนค่ะ
แต่ที่จริงใจใจแม่ไม่อยากให้เป็น
เพราะว่า เสี่ยงกลัวพ่อเขาก็ตายในหน้าที่นะเป็นตำรวจเหมือนกัน
พ่อเขาตายเนี่ยเขายังอยู่ในท้องแม่เลย
แล้วฝาแฝดด้วยสองคน
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้น
คือเราก็ตามข่าวมาตลอดเนี่ยนะคะแล้วก็เมื่อวานตอนสิบโมง
ญาติก็มีการพาตัวผู้ที่ก่อเหตุ
ชื่อว่านายสุรเชษหวานเหลือเนี่ยมามอบตัวแล้วนะ
ส่วนผู้ต้องหาอีกคนนึงที่หนีเข้าไป
ชื่อว่านายวัญชัยชัยนรงค์อายุ ยี่สิบแปด ปีหนีเข้าป่าไป

ห่างจากจุดที่เกิดเหตุประมาณห้ากิโลเมตร
ท้ายที่สุดก็มีการให้ญาติช่วยประสาน
แล้วก็เข้ามอบตัวแล้วเหมือนกันนะคะ
เหตุการณ์นี้ก็เกิดมาจากการที่มีการจับกลุ่ม

แล้วเขาก็ไปขยายผลการจับกลุ่ม
ทีนี้มานัดหมายส่งยาที่อำเภอบ้านตาขุนที่สุราชนะ
ช่วงค่ำสองทุ่มของเมื่อวันพระฤหัสสบดีที่ผ่านมา
นายวัญชัยชัยนรงค์เป็นผู้ต้องหาที่อยู่ในรถเก๋ง
เขาเดินลงไปหยิบยาบ้า สองพัน เมตร
เอาใส่เอาไว้ที่ใต้โคนต้นปาม
จะส่งมอบให้กับชุดล่อซื้อ
ทีนี้พอตอนนั้นนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็แสดงตัวว่าเป็นตำรวจ
แล้วก็จะจับกลุ่มคนร้ายก็ไหวตัวทัน
แล้วก็ยื้อยุดมีการต่อสู้มีการขัดขืน
นายวัญชัยวิ่งหนีเข้าป่าไป
ใช่แต่ว่านายสุรเชษเป็นอีกคนนึงในแก๊งเนี่ยนะคะ
นั่งอยู่ฝั่งคนขับก็จะขับรถเพื่อหลบหนี

เขาก็เลยมีการวกรถกลับมา
แล้วก็มาชนดาบตำรวจปุณกฤษบัวแก้ว
จนล้มลงไม่พอนะคุณผู้ชม
นายสุรเชษยังขับรถทับทับดาบตำรวจจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วก็นายสุรเชษก็เข้ามอบตัวก่อนเป็นคนแรกนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ทั้งวันตำรวจก็ตามล่าตัวของนายวัญชัยชนรงค์
วิ่งหลบหนีไปแล้วก็ท้ายที่สุดก็สามารถจับกลุ่มตัวนายวัญชัยได้
สรุปแล้วนะครับสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ในการที่ในคดีล่อซื้อได้สองคนคือนายวัญชัยกับนายสุรเชษ
ส่วนอีกคนที่จับกลุ่มไปก่อนหน้านั้นแล้ว
แล้วก็พาดพิงถึงนายวัญชัยกับนายสุรเชษ
ก็จับกลุ่มได้รวมทั้งสิ้นสามคนแล้วนะครับ
ทีนี้ก็ต้องขยายผลไปถึงเครือข่ายคนอื่นต่อนะครับสำหรับแก๊งนี้นะฮะ
ค่ะเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองพบตรก็ให้ความสำคัญ
เมื่อวานนี้รองผบตรก็ไปสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคน
แล้วก็ให้การรับสารภาพทุกข้อกล่าวหานะคะ
จากนั้นก็มีการมอบเงินกองทุนสวัสดิการตำรวจ

จำนวน สามแสนเจ็ดหมื่น บาท
ให้กับญาติของดาบตำรวจปุณกฤษ
แล้วหลังจากนี้ค่ะสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
จะมอบเงินส่วนที่เหลือคืออีกประมาณสองล้านห้าแสนบาท
รวมถึงจะมีการปูนบำเหน็จความความชอบกรณีพิเศษจำนวน ห้า ขั้น
แล้วก็เลื่อนสี่ชั้นยศเป็นยศพันธ์ตำรวจตรี
รวมถึงรับทายาทของดาบตำรวจปุณกฤษ
เข้ารับราชการหนึ่งคนด้วยนะคะ